เมย์รู้สึกไงกับรูปที่ลง before ตอน

แดดหายแดดหาย
มาอยู่อะ เป็นยังไงบ้างกับการกับการลงเจอกันสมัยพี่เอในมอรังสิตแล้วก็สมัยตอนนี้

แต่ส่วนใหญ่คนจะทักรูปนั้นว่า

คนก็บอกอุ๊ยเออแต่รูปนั้นคล้ายมายู
ก็รู้สึกว่าเออ แสดงว่าแบบคือมายูโตขึ้นมาก็อาจจะมาทางทางเราเหมือนกันนะ
เพราะเราก็ลุ้นว่าเอ๊ะไปทางใคร
ส่วนใหญ่ก็คนจะบอกไปทางคุณพ่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ส่วนถ้าเกิดในความพัฒนาการจริงก็คงเป็นพี่เอมากกว่า
ที่แบบว่ามีความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการเยอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงคือมันก็รูปในสมัยก่อนมันก็ทำให้เราได้มองเห็นภาพหลายอย่าง
จากภาพที่ความเปลี่ยนแปลงแต่มันเห็นถึงความผูกพัน
แล้วก็มิตรภาพที่มันแบบมีมาเรื่อย
ไม่ได้หมายความว่าเราโอ้โหไม่มีแบบเป็นเพื่อนกัน
แล้วไม่แบบงอนกันบ้างหรือกันบ้างมันก็ต้องมีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ยังมีความผูกพันกันเสมอ
ก็เหมือนกับมีสุขก็คุยกันมีทุกข์บ้างก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมีงอนกันบ้างส่วนใหญ่เมย์ไม่ค่อยมี
ถ้างอนก็คู่เขาอ้ำกับพี่เออะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์นี้ พี่เมย์รู้สึกไงว่าการที่พี่แอนลงรูปนั้นเหมือนกับเป็นการคืนชีพอย่างหนึ่ง พี่ก็
มันเป็นรูปเก่าพี่เอคงอยากจะรู้ว่า
แต่ก่อนเขาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาสวยไงเออเขา
จริงเขามีแบบเขาเป็นคนลงอะไรแล้วเขาคิดอะไรของเขาเยอะ
โอ้โห เพื่อนไหมคะ เขาปรึกษาเพื่อน อะไรนะคะ
จริงๆพี่เมย์สงสัยไหมว่าทำไมพี่เอต้องสวยทุกวัน เอ่อ

ถามเขามาว่าเขาก็ ไม่
ไม่ได้ถามแต่รู้เพราะว่ารู้จักกับเขามาตั้งแต่
คือต้องบอกก่อนว่าเราเรียนกันด้วยกันที่มหาลัยตั้งแต่มหาลัย รังสิตนะคะ
แล้วก็เมย์เนี่ยรู้จักกับพี่เอมาก่อนอ้ำอีกนะ
แล้วก็เห็นพี่เอแบบหลายๆอย่างมาก
ซึ่งก็รู้ว่าเขาก็มีความฝันเขามีความฝัน
เขาฝันหลายอย่าง แล้วความฝันของเขาเนี่ย
เป็นความฝันที่ต้องยอมรับนะคะว่าประสบความสำเร็จ
คือเขามีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายชัดเจนว่าเขาจะต้อง

เขาจะต้องนำพาคนให้มีชื่อเสียง

เขาก็อยากรู้สึกว่าเขาก็อยากได้แบบ

อยากมีอะไรที่โชว์เต็มที่เขาก็ทำ
เขาก็เลยแบบว่าออกมาสวยทุกวัน
ในเมื่อจบว่าเราก็แก่แล้ว
อายุเขาก็พี่เอนี่ก็น่าจะแบบปลาเข้าไป

ขายซะเลยเกือบเนี่ย ก็

เดี๋ยวนี้เขาก็สวยดูดีดูแลตัวเอง
เขาก็เลยโชว์ประมาณเนี้ยค่ะ คือตรงตามที่เขาฝันหมดทุกอย่าง จริง ๆ มองว่าเขาอะน่าจะ ชีวิตเขา
อยากจะให้เพื่อนได้ได้แบบทุกๆคนได้ประสบความเราเนอะไม่ว่าพี่เอหรอกตัวเราเองก็เหมือนกันอยากให้เพื่อนประสบความ

มีครอบครัวอะไรยังไงหรือคนนั้นคนนี้
หรือแม้แต่พี่เอเขาก็มีหลานเขาก็คงอยากจะให้ไปถึง
ตอนนี้เรามองไปข้างหน้าเหมือนกันจุดหมายของของตัวเมย์เนี่ยเราโตขึ้น
เราก็เริ่มมองแบบตัวเราโอเคแล้วเราก็เริ่มมองไปถึงเพื่อนคนรอบข้าง
เริ่มเผื่อแผ่ความสุขหรือมิตรภาพต่างๆ
ลูกเราจะเป็นยังไงต่อเราก็จะเริ่มมองอะไรที่เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง

โอ๊ยเขาก็ต่อหน้ากันเลยค่ะบางที

มีอะไรก็พี่เอพี่เอพี่เอก็ว่ากันตรงๆไม่ไม่ไม่ได้
มีแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องอย่างอย่างเงี้ยที่

ยังไงเหรอ unfollow ไม่เพราะว่าเพราะว่าในเพจของอ้ำอะที่เป็นแฟนคลับ เออ เออ

เพราะอ้ำก็พูดพูดเลยในกลุ่มเพื่อนว่า

แจ้งให้ทราบเลยเหรอ คือจริงๆก็คือ

คือเราไม่ได้ไม่ทะเลาะกันนะไม่ได้ทะเลาะกัน

เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน

เขาเป็นคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าลงอะไรรูปอะไรเยอะ

อ้ำมาเป็นคนตามเพื่อนไม่เยอะ อ่า

หรืออะไรน้อยลงมันเหมือนหลายๆอย่างเราภารกิจเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจออย่างงี้ก็เออแต่พอพอจบขายาวไปเสร็จพี่เอลงก็บอกพี่ว่าเออ

มากเลยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออกลับมาเรื่องพี่มายูเป็นไงบ้างกับการที่เขามาเริ่มทำงานเพราะก่อนหน้านี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองมากอยากทำอะไรก็ จะไปในทิศทางของเขาเลยแล้ววันนี้ คือเขาเริ่มมาชิมลางวงการบันเทิงบ้าง ค่ะ ค่ะ เออจ

งานอะไรก็จะไม่เอาถามก็
แล้วเขาก็จะเป็นแบบคนที่ไม่ชอบแบบถ่ายรูป
แม้กระทั่งเราไปงานธรรมดาทั่วไปจะถ่าย
รู้ไหมว่ากว่าที่จะเห็นรูปในไอจีที่เมย์ลงอะ

ทะเลาะเลยแบบเหมือนแบบจนบางทีเคยร้องไห้ด้วยอะ
เหมือนแบบรู้สึกเสียรู้สึกแบบว่า
เฮ้ยทำไมทำไมลูกแบบไม่ไม่ยอมถ่ายทำไมลูกถึงไม่ยอมนี่

แต่บางทีเราเราก็อยากให้เขามีนิดนึง
เขาก็จะแบบว่าไม่เอาหนูไม่ชอบถ่ายรูปหนูไม่ชอบถ่ายอะไรอย่างนี้
หรือถ้าใครมาถ่ายโดยที่แบบมาถ่ายเขาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ชอบ
คือเขาอยากจะให้แบบขอหรืออะไร
ตอนนี้เริ่มเข้าใจแรกๆนะพูดถึงตอนนั้นคือแรกเด็กๆนะที่เราไม่เข้าใจ

เขาบอกเขาอยากเล่นละคร เราก็เลยเออไม่เข้าใจอันนี้ อันนี้งง จริง อาจจะเป็นเพราะ เพราะอะไรอะพูด หรือว่าพอเขาไปกับเรากองทุกวันหรือว่า
แอบลึกๆคือแบบเออมันก็น่าสนใจหรือเปล่าอันนี้นะคะแล้วเขาก็อยู่ดีไม่รู้เหมือนกันเขาก็บอกว่าหนูอยากเล่นละคร หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยบอกลูกแล้วลูกเขาได้ตัดสินใจเอง อันนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเขาบอกเขาอยากเล่นเราก็บอกจริงเหรอแน่ใจนะ

แต่บังเอิญว่า ละครเรื่องนี้ตอนจบมันมีฉากเด็ก สั้น
ก็เลยถามเขา เขาบอกเขาโอเคอยากเล่น
ก็เออโอเคก็มายูก็มา
ตอนวันมาลองเล่นวันนั้นที่มาถ่ายยังลุ้นเลยค่ะว่า
เอาเป็นว่ายังยังคิดอยู่ในใจว่าถ้าวันนั้นไม่ได้
ไม่เปลี่ยนใจไม่ถ่ายก็คือไม่เป็นไร
แต่เขาก็ถ่ายแล้วก็ทำออกมา
ก็ไม่ก็ก็ทำได้โอเคในตามนั้น

แล้วก็ถามเขาว่าเอ่อทำไมระหว่างการเอ่อถ่ายแบบ

ทำไมหนูถึงเลือกที่จะมาเล่นละคร
เขาบอกว่าไม่มีเงียบดี

ทำไมเสียงเสียงทำไมหนูแบบเป็นไม่หนูไม่ชอบเสียงกรี๊ด

มันจะมีแบบเสียงข้างนอกที่จะแบบมายู
มายูหรือคอยเชียร์ที่จะ support เขา
แต่เขากลับบอกว่าหนูไม่ชอบเสียงเชียร์อย่างอย่างนั้น เออคง อาจจะดูเป็นความกดดันของเขา

เงียบๆที่อยู่ในกองก็จะถ่ายก็ถ่ายก็
ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวอีกหน่อยคิดว่า
แบบแต่แต่หลังๆ เราก็ให้เขาดูเด็กๆโชว์นู่นโดนี่เขาก็เริ่มพูดแล้วนะ

ไม่ค่ะเพราะว่าเราดูแล้วเลือกแล้วว่าพอดีว่าที่ให้เขามาเล่นน่ะบทมันไม่ได้มีอะไร
คือเป็นการลองลองนิดเดียวเองค่ะ แทบจะไม่มีอะไรเลย อันนี้เอามาให้ลองก่อนแต่
แทบจะไม่มี แทบจะไม่มีอะไรอะไรเงี้ยเออแบบเป็นแบบฉากเบาๆมาก ให้มาลองกล้องมาลองอยู่ในกอง เวลาบรรยากาศการเป็นนักแสดงเป็นยังไงก่อนอะไร
ค่ะแต่เขาก็ขอก็เลยให้ไปแต่จริงแบบถ้าต้องไปแบบเล่นจริงจังอันนี้เดี๋ยวเขาต้องต้องมาคุยกันอีกทีนึง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ายังไง ได้มาดูมอนิเตอร์ที่เขาเล่นไหมครับหรือว่าได้ดูไหม แล้วเขายังไงบ้าง ดูค่ะดู ก็
ดูเขาชอบนะ ดูเขาชอบ ดูเขาชอบแล้วเขาก็บอกว่าไหนหนูหนูแบบตรงไหนที่หนูไม่ไม่รู้สึกว่ามันไม่ไม่ดีไม่ไม่ยังยังไม่โอเค
เขาบอกว่าเสื้อหนูไม่โอเคแบบเหมือนกับใส่ไม่ดีแบบไม่ไม่ค่อยนี่ผมหนูเขาก็พูดอะไร
แต่ว่าจ๋าก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้แล้วนะลูกมันผ่านไปแล้ว
เราจะได้รู้ว่าบางทีบางทีมันบางบางสิ่งบางอย่างอะมันก็กลับมายังแก้ไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไร
คราวหน้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราทำให้มันดีขึ้นนะ
อย่างนี้พอเล่นอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่อย่างพี่หนุ่มเขาต้องมาด้วยไหมหรือว่าหมายถึงว่าต้องพูดว่าเออลูกควรจะเล่นหรือว่า โอ้ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะทางคุณพ่อ

ล่าสุดน้องก็ได้รับรางวัลใหญ่ ใช่ไหมเป็นไงบ้าง ใช่ ใช่ก็แบบ

บอกยินดีด้วยนะคะคุณแม่ยินดีนะคะคุณแม่

ในหนึ่งในร้อยของฉัน

เพราะว่าคือมายูเขาก็เป็นแนวแบบติ
อะอ่าต้องบอกก่อนเออคือเขาเป็นแนวนี้อยู่แล้วแล้วมันเอ้ยมันได้นะเพราะว่าอะเขาไม่ชอบที่จะมาแบบ ข้างหน้าจอหรือแวดวง
เขาไม่ได้เป็นแนวนี้แต่ว่าเขาเป็นคนชอบชอบวาดรูปชอบศิลปะ
คือแล้วเขาก็ได้รับรางวัลเรารู้สึกว่าเอออย่างน้อย
เขาก็ได้ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะได้รับรางวัลในสิ่งที่โดดเด่นในในในลักษณะของเขาในรูปแบบของเขา
ในแบบของเขาได้แล้วเป็นการของโรงเรียนด้วยอย่างเงี้ยเราก็ดีใจค่ะที่เขาได้
ค่ะแล้วดูเขาก็ดีใจ เพราะเราก็ถามแบบบางทีเขาเป็นคนนิ่งๆก็ถามว่า
หนูได้รับรางวัลนะเขาก็ล้อเขาก็งงๆอยู่ล้อล้อล้อหนูเก่งมากเลยนะลูก
ก็พยายามบอกเขาก็บอกร้อนร้อนร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็ไปวันที่เขาเขาก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ถ้าของรางวัลปกติเราไม่ได้แบบว่า เอิ่ม จริงๆก็เขาอยากได้อะไร
แล้วก็ถ้ามันเห็นสมควรก็ให้อยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้มีอะไรก็เขาก็เขาก็เข้าใจเขาก็ไม่ได้มาบอกว่าอะไร
เดี๋ยวนี้เวลาจะอยากได้อะไรเขาก็เหมือนกับเขาก็จะรู้ว่าอันนี้เอาแค่นี้พอ
บางทีเราบอกเอาไหมลูกเขาก็แทบไม่เอาด้วยซ้ำ
เขาก็บอกว่าแพงไหมแล้วเราก็บอกว่าก็บางทีพอคนขายบอกราคามา
เขาก็นิ่งแล้วบางทีเขาก็เปลี่ยนใจว่าเขาไม่เอา

เขาก็แบบว่าก็บอกบางทีเรายังบอกเอาดิน่ารักออกลูกแม่อยากได้
บางทีเราชอบเองของเด็กอะเขาบอกว่าหนูไม่เอาเอาเอาหน่อยนะแม่อยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีที่เราอยากได้เอง คือเป็นเราก็แบบเขาก็ไม่เอา
แต่บางอย่างก็มีบางอย่างที่เขาอยากได้ที่เราแบบโอ๊ยไม่เอาไม่ไม่นั่นไม่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างก็ถือว่าเขาก็คิดและตัดสินใจได้ในในวัยที่ ในวัยที่โอเคค่ะ
จริงโตไหมเหรอไม่นะมายูยังดูเด็ก ยังดูเด็กอยู่ค่ะยังดูเด็ก

เพียงแต่ว่าเขาก็มีความคิดบางอย่างที่
ที่แบบตัดสินใจอะไรได้ในบางมุมนะ
บางมุมก็เด็กมาก บางมุมก็ไม่ไหวเลย
บางมุมก็เออคิดได้ได้มากกว่าเราหรือดีกว่าเราอีก
ให้คำตอบกับเราได้ได้ดี
จนบางที เออ เรากลับมาฟังคำพูดของลูก
ที่เขาแบบแนะนำเราหรืออะไรต่างๆ
ก็ถือว่าเขามีความคิดที่มีเหตุมีผลของเขาเหมือนกัน

พออายุมากขึ้นเด็กบางทีมีคนมาถามเหมือนกัน
เห็นอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ๊ะเคยอ่านข่าว

คุณแม่คุณพ่อบางท่านบางครอบครัวก็จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องลูกอะไรเงี้ยแบบนี้อะไรเงี้ย
ก็บอกว่าไม่เป็นไรเลย ค่อยๆเข้าใจเขา อย่าไปอย่าไปเครียด เพราะว่าโตไปเรื่อยๆเขาจะเปลี่ยนเอง
ซึ่งก็เป็นความจริง คือมายูก็ดีขึ้นด้วยอายุอะเขาก็มีเหตุมีผลมากขึ้น รู้เรื่องมากขึ้น ดีขึ้น
เพียงแต่ว่าเราก็ค่อยๆคอยบอกคอยอะไรเขาไปอะไรเงี้ยคือในในจุดจุดนี้คือเขาเขาโอเคแล้วค่ะไม่ไม่ค่อยมีอะไรเลยนอกจากบางอารมณ์มากกว่าที่จะเป็นแต่ส่วนใหญ่โอเคมากตอนนี้ดีมาก

ก็คือคนดี หนุ่มเดียวในใจ พี่หนุ่มพี่เมย์รู้สึกไงกับประโยคนี้ หนุ่มเดียวในดวงใจพี่หนุ่ม กรรชัย เดียวใน ดวงใจ พี่เมย์อย่าคิดหน้าดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตรงนี้เออขำๆ ก็
เขาก็บอกว่าเขาอย่ามาอะไรเขาเลยนี่ใช่ไหม
อย่ามาคาดหวังอะไรเขาเลยนะคะ
เขาก็ไม่ได้ไปให้คนดีคนอื่นเถิด

ใช่ไหมคะเขาก็แค่ เป็นคนคนหนึ่งที่ถ่ายทอด
เป็นคนกลางให้ทุกๆคน
ทำดีที่สุดในรูปแบบของเขา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าพี่เมย์ก็ดูอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับตอนที่พี่หนิงพูดในคลิปอะไรอย่างงี้ คือคือคลิปคลิปเยอะไง
เห็นแต่จริงๆไม่ พอดีเห็นมี

บอกตรงไม่ค่อยได้มีเวลาดูอะไรเลยค่ะ
เพราะว่าอย่างทำละครดูน้องทำอะไรคือยุ่งมากเลย

หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมว่าเขาเขินมากเวลาเขาพูดคำนี้ออกมาเหมือนเขาพูดแบบไม่ค่อยจะเต็มปากนิดนึงแบบอ้าวมาอะไรอย่างเงี้ยอืม เออน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ คือพี่เมย์ก็มองเป็นเรื่องขำๆแหละเนาะ ก็

กันใช่ไหมคะว่าอะไรอย่างพี่เมย์เห็นด้วยไหมฮะ กับประโยคที่เขาบอกว่าพี่หนุ่มคนดี อ๋อก็

คิดว่าเออเหมือนเหมือนที่เขาพูดนะคะเนาะก็อย่าแบบ
ว่าอะไรคือบางทีมันกดดันเนาะทำตรงนี้กดดันเยอะๆมันก็ก็กดดัน
คิดว่าปล่อยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าค่ะ มือเปียกละ ค่ะ